มีความจริงหรือไม่มีความจริง

ใครเป็นผู้ผิดใครเป็นผู้ถูก

ยืนยันครับว่าหวยเป็นของครูแน่นอนครับ

ความจริงคือความจริงเรื่องของ
การเตรียมตัวพยานหลักฐานของเรานั้นคือ
ทุกท่านอยู่ในเหตุการณ์จริง

ทุกท่านก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย

ดีใจนะครับที่ได้นำความจริงมาสู่ศาลอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากได้นำความจริงมาสู้กัน

ร้องในเมื่อประมาณเดือนเอ่อ

แล้วก็พร้อมในการเข้ากระบวนการยุติธรรม

หลังวันที่สี่มิถุนาก็คงจะได้ทราบ
นะว่าไต่สวนมูลฟ้องจะเป็นยังไงบ้างครับ

เพราะว่าหลักจริงเนี่ยมันอยู่ที่
พยานที่เห็นเหตุการณ์จริงก็คือประจักษ์พยาน

ส่วนพยานที่เป็นแม่ค้าในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมคิดว่าเขาไม่ได้เห็นการซื้อขายอะไรหรอกนะครับ

หลักฐานอะไรต่ออะไร ต่างๆนานาเนี่ยนะ
แต่กล้องวงจรปิดภาพถ่ายอะไรก็แล้ว
แต่ผมขอร้องมาตั้งแต่วันแรก

แต่ตอนนี้ผมเห็นว่าอะไรอะไรมันก็ออกมาเยอะแยะหมด

ไม่กลัวแล้วครับ อยากจะเห็นอยากจะเจอ

ห่างหายไปนานสำหรับความคืบหน้าของคดีนี้
หมายถึงความคืบหน้าที่เป็นหลักของคดี
เมื่อนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ
แต่ว่าถ้าในแง่ของการตอบโต้กัน
ที่เป็นคู่ขนานไปกับคดีหลัก

ทนายแซ่บทั้งคู่ค่ะเอาตรงเลยค่ะ
ทนายแซ่บทั้งคู่ไม่ยอมกันเลยทั้งคู่
และก็ใช้วิธีการ
ถ้าดิฉันมองก็คือคล้ายข่มขวัญกันไปข่มขวัญกันมา
ก็สนุกดีนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนตามข่าว

ก็คือว่าความคืบหน้าของคดีเป็นแบบไหนนะคะ
คืบหน้าคือเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาใช่ไหมคะ

อย่างที่อาจารย์ปรเมฆเคยมาอธิบาย บอกว่าเมื่อมันมีคดีอาญาก็ต้องรอคดีอาญาก่อนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกินคาดนะคะ แต่วันนี้หนึ่งคนที่จะอธิบายให้เราฟัง
ว่าเออจากวันนี้เราจะไปกันยังไงต่อไปรออีกทีสี่มิถุนายนสิบเอ็ดมิถุนายนแล้วก็รอไปกันยายนเลยใช่ไหมคือลำดับคดีจะมีอะไรที่มาถึงก่อน

วันนี้ที่นั่งในรายการคือ

และที่เรานัดไว้ว่าน่าจะไม่พลาด
คือทนายของครูปีชานะคะคุณวรยุทธ์
บุญวงศัยวันนี้สวัสดีทนายตั้ม

ขออภัยพิมพ์มาตกหล่นขออภัย
จำชื่อได้จำชื่อได้ทนายตั้มทนายสิทธาทนายกางเกงยีน

เมื่อวานนี้ถือว่าไม่ได้มีอะไร นอกเหนือจากที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว
เพราะตั้งใจจะไปยื่นเพื่อขอจำหน่ายคดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ

แล้วก็วันนั้นศาลก็สั่งนะครับ
ก็คือคล้องตามความเห็นที่เรายื่นคำร้องไปนะครับ
ก็คือว่าให้จำหน่ายคดีไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายรู้อยู่แล้วว่าสารท่านต้องสั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ

แต่ว่าไม่รู้ก่อนแล้วครับว่าสารท่านจะมีคำสั่งยังไง

คือจริงแล้วถ้าสมมุติมีการยื่นอย่างนี้เนี่ยแล้วมันมีคดีอาญาอยู่ด้วยเนี่ย

อ่าใช่ไหมคะคือเพราะมันพ่วงคดีอาญาเพราะฉะนั้นรอคดีอาญา

เมื่อวานนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเอาทางฝั่งเราที่รู้สึก
จริงแล้วตั้งแต่เช้าผมไปผมก็เตรียมคดีนะครับก่อนหน้าวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้นอนเลยนะครับ
คุณรู้อยู่แล้วว่าสารท่านน่าจะมาแนวในการจำหน่ายคดี
แน่นอนนะครับมันไม่แน่นอนศาลไม่ได้บอกก่อนนะครับว่าจะจำหน่ายผมก็ต้องเตรียมไปให้พร้อม

เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อน เผื่อเขาเรียกว่าเผื่อไว้ก่อน เท่านั้นเองนะครับ อา อืม
เตรียมไปสำหรับที่จะมีการซักค้านนะครับ
เราก็เตรียม หลักฐานถอดเทปกัน สองสาม วันเนี่ยถอดกันทั้งวันทั้งคืน นะครับ อา
เอกสารปึ้งเท่านี้แล้วก็เตรียมคลิปอะไรไปต่างๆนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนที่ทนายตั้มเตรียมไปเนี่ยนะคะ
จริงแล้วศาลท่านไม่ได้มีการไต่สวนซักถามใครใดเลยถูกไหมคะ?

ก็ตามการยื่นไปล่วงหน้าก่อนแล้วว่าขอเลื่อนเขาเรียกอะไรเขาเรียกจำหน่ายคดีหรือเรียกเลื่อนคดี
ก็ ทั้งสองอย่างครับผมผมขอไปสองเด้งนะครับหรือเรียก
อย่างแรกผมขอเลื่อนเพราะว่าเรื่องนี้ผมขอสำนวนจากทางกองปราบ
แล้วกองปราบเนี่ยยังส่งมาให้ไม่ได้ นะครับก็เลยขอเลื่อนเหตุนี้ อืม
อีกเหตุหนึ่งก็คือว่าขอจำหน่ายคดีชั่วคราว เพราะว่าเรื่องนี้มีคดีอาญาที่เขาฟ้องเรามาอยู่ นะครับอืม
ฉะนั้นก็คือควรจะต้องเลื่อนไปรอคดีอาญาก่อน
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คือไม่ได้ผู้พิพากษาไม่ได้มีซักมีถามใด
ก็มีการคุยถึงเรื่องคดีว่าฝ่ายนี้จะค้านไหม
เมื่อวานนี้ไม่มีการหลุดมาจากทนายทั้งสองฝั่งหรือว่าผู้เป็นโจทย์และผู้เป็นจำเลยใดเลยใช่ไหม
ไม่ได้มีเนื้อหาของคดีอยู่ในเมื่อวานนี้เลยถูกไหมคะ?

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังกำไว้ของแต่ละคู่ยังอยู่ในมือของแต่ละแต่ละคนถูกไหม
บางส่วนของเขานะครับ ที่ ที่เอ่อของเขาขอมาเนี่ยตอนนี้มันก็มาอยู่ในมือผมแล้ว นะครับก็คือ อ่า อืม
สิ่งที่เขาขอมาคือคลิปของปอท สี่พัน คลิปนะครับเป็นคลิปเสียงที่เขาเอาเครื่องเนี่ยไปให้ทางปอทดูดนะครับ
ดูดข้อมูลมานะครับแล้วก็เซ็นยินยอมทุกอย่างแล้วนะครับแล้วทีนี้เขาก็ขอศาลเอาคลิปตัวเนี้ยนะครับเอามาใช้ในคดี
แล้ววันผมก็ไปขอไลฟ์แผ่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ

แต่การโพสต์ของทนายตั้มจริงแล้วการร้องขอคลิป สี่พัน คลิป ตัวเลขเป๊ะเลยเหรอคะ สี่พัน
สี่พันห้าร้อยเจ็ด มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด

สี่พันห้าร้อย กว่าคลิปที่ว่านี้เนี่ยจริงแล้วคนที่ร้องขอคือฝั่งของครู

พอร้องมาเนี่ยเวลาร้องขอร้องขอทั้งหมดไหมสี่พันห้าร้อยกว่าเนี่ยทั้งหมดไหมคะ

ไม่ว่าจะที่กองปราบภาคเจ็ดหรือใคร

เพราะมันเป็นคลิปตั้งแต่ก่อนวันที่เกิดเรื่องวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาด้วยซ้ำ นะครับจนถึงช่วงที่เขาเอาคลิปไปให้ครับผมยังไล่วันไม่ถึงนะครับ ก็คือสิ้นสุดวันนั้นนะครับมีหลักฐานการคุยทุกอย่าง อืม อา
เพราะฉะนั้น สี่พันห้าร้อย กว่าเนี่ยน่าจะครอบคลุมหมด

เอาเป็นว่า สี่พัน กว่าที่ว่านี้เนี่ยนะคะคือที่ตำรวจใช้ทั้งหมดในการทำสำนวน

ความหมายความหมายคือว่าคือใช้ทั้งหมดคือได้ฟังทั้งหมดแต่ว่าจะใช้อันไหนอย่างไร

ยานหลักฐานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะไม่มีปลิ้นมีหลุดมี มีเอาไปแปะมีเปิดเพจไปปล่อยคลิปมีใครตั้งใจให้หลุดไม่มีแล้ว
ไม่น่าจะมีนอกเหนือจาก สี่พันห้าร้อย กว่าแล้ว
นอกจากนี้ผมไม่แน่ใจว่าว่ามีหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะไปคัดไอ้ สี่พันห้าร้อย คลิปมามันก็มีคลิปหลุดออกมาแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ที่มานะครับ
แต่ว่าไอ้ สี่พันห้าร้อย เนี่ยไม่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ก่อนหน้านี้ที่หลุดมา สาม คลิปจะอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมฟังอยู่ หนึ่ง คลิปนะครับมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ายังไม่เหมือนกันเท่าไหร่ อืมอ่า

ล้ายกันครับคนพูดคู่สนทนาครับ

คู่สนทนานะครับแต่ว่าผมยังไม่เจอตัวคลิปที่ตรงกันนะครับเลยไม่รู้ว่าคลิปที่หลุดออกมาเป็นคลิปเดียวกันหรือเปล่า
หมายถึงช่วงสนทนายังไม่เจอช่วงเดียวกัน

แต่คู่สนทนาคู่เดียวกัน

มันมีตั้งแต่ตอนอยู่ที่

มันมีหลายหน่วยงานที่มีคลิปชุดนี้

วันนี้ที่ฉันอยากจะทราบสิ่งที่ทนายโพสต์

แค่ไหนแค่นั้นที่เป็นประโยชน์
ผู้ชมและไม่กระทบคุณนะ

ว่าไอ้เนื้อหาในคลิปเนี่ยผมพูด
ไม่ได้นะครับ เพราะ ว่ามันเป็นหลักฐานในสำนวน นะ อ่า อ่า

ที่มาจากโทรศัพท์ใครบ้างคะ

ท่านเดียวหรือมีหรือมี

ของครูด้วย พยานครูน่าจะยังไม่มี
แต่ว่ามันก็มีที่ครูคุยกับพยาน
แต่จากโทรศัพท์ของครูคนเดียว

ที่รู้ตอนนี้เพราะว่าผมยังฟังไม่หมดเลยครับ
จากครูคนเดียวณตอนนี้นะที่ทนายตั้มฟังมา
แล้วเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวของครูไหมคะ

น่าจะนะครับเพราะว่าในคลิป
มันไม่ได้บอกว่าเครื่องไหนโทรออก นะครับมันแค่บอกว่าโทรหาใครแค่นั้นเองมีเบอร์ปลายสายคือใคร คือลักษณะของคลิปที่ตำรวจได้ไว้นะคะ

มันมีใครคนใดคนหนึ่งตั้งใจอัดเหรอหรือยังไง

ผมคาดว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีมากกว่านะครับ
ก็คือการคุยโทรศัพท์ธรรมดานี่แหละแต่ว่าตำรวจสามารถที่จะ

ซึ่งบทสนทนาที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
จากการขอคลิปตั้งแต่ตอนที่คดีอยู่ที่ใครคะ

เพราะเรียนจำได้ว่าตอนแรกที่มาร้องเนี่ย
ทางฝั่งลุงจรูนทนายตั้มมาร้องที่กองปราบ

ดิฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนที่เอาโทรศัพท์ของครู
แล้วมาดูดคลิปเนี่ยดูดที่ตอนเป็นของกองปราบ

ตอนภาคเจ็ดทำแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกองปราบมาช่วย
อา อา อืมสนับสนุนนะครับ กองปราบมีเทคโนโลยีนะครับ
มีปอทนะครับสอบสวนกลางเนี่ยเขาลงมาช่วย
พอเขาไปรวบรวมพยานหลักฐานทางเรื่องทางวิทยาศาสตร์มาเสร็จ

แสดงว่าตอนนั้นที่มีการดูดเสียงที่ว่านี้คือตอนนั้นคดีเป็นของภาคเจ็ดอยู่

ดึงมาจากสพแล้วเป็นภาคเจ็ด
น่าจะอยู่ที่ภาคเจ็ดแต่นะครับตามคำให้การที่ทางตำรวจบอกมาว่า
สำนวนก็ยังอยู่ที่กองเอ่อที่กาญจนบุรีอยู่นะครับ
แต่ว่า ได้ชื่อว่าภาคเจ็ดมาทำแล้วแต่สำนวนอยู่ที่กาญจนบุรีตลอดเวลา นะครับ

อันนี้ที่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีแถลงข่าวออกมานะครับเท่าที่ผมฟังนะครับ

คือที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะคืออยากจะทราบว่าตอนที่ได้คลิปเหล่านี้มาแล้วถ้าตำรวจได้ฟังตั้งแต่ตอนที่ได้คลิปตอนแรก
คำถามคือถ้ามันอยู่ที่ภาคเจ็ดแล้วทนายตั้มโพสต์เหมือนกับเท่าที่ฟังไปค่อนข้างมั่นใจ
ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นประโยชน์ต่อลุงจรูนเนี่ยนะ
ฉันก็เลยงงว่าถ้าสมมุติทนายตั้มมั่นใจว่ามันเป็นประโยชน์ต่อลุงจรูนแล้วคลิปมันได้มาตั้งแต่ตอนที่เป็นของภาคเจ็ด
แล้วก็สำนวนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีทำไมตอนที่แถลงของภาคเจ็ดถึงออกมาเป็นของครูปรีชาเป็นที่มาของคำถาม
คือจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าทางภาคเจ็ดเนี่ยเขามีดุลพินิจยังไงนะครับก็อาจจะเชื่อในพยานบุคคลมากกว่า นะครับ ค่ะอืม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาแถลงเนี่ยมันก็ทำให้สังคมเนี่ยกังขานะครับ
เพราะว่ากองปราบเขาก็ส่งหลักฐานพวกนี้มาแล้ว แต่ว่าอย่างว่าครับมันมีตั้ง สี่พัน กว่าคลิป
ที่ทนายตั้มฟังแล้วเรียนจับจับลักษณะของ

ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อลุงจรูนแน่ถูกไหม?
ฉันแปลความตัวอักษรคุณถูกไหมซึ่ง คุณคิดว่าเวลาสู้คดีกันเนี่ย มันก็ต้องเป็นดิครับ
แค่คลิปเนี่ยจบเลยไหมคะ?
คือคลิปเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนขอมานะครับ
เพราะผมขอทั้งสำนวนสอบสวนแต่เขายังไม่ให้
แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่ทางโจทย์เนี่ยอ้างในบัญชีพยานนะครับ
แล้วก็นำเสนอต่อศาลนะครับ
ถามว่าเอาตัวเขาเป็นคนอ้างเองคลิปพวกนี้นะครับ
ส่วนมันจะมีหลักฐานแน่นหนาหรือว่าหนักแน่น
แก่การรับฟังของพวกสาแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดู
มันสามารถบอกได้ทั้งหมดเลยไหมคะ
เท่าที่ทนายตั้มฟังแล้วว่าเป็นเสียงของครูปรีชา
เสียงเหรอนะครับเสียงมันก็น่าจะใช่นะครับ

คืออย่างที่เราบอกกันว่า สี่พันห้าร้อย กว่า

ซึ่งเป็นโทรศัพท์ของครูปีชาหรือไม่อันนั้นข้อหนึ่งนะคะ
แล้วคลิปที่มันออกมาเป็นข่าวก่อนหน้านี้

คือมันจะมามีปะปนไหมในสี่พันกว่านี่ไง
อันนี้เดี๋ยวต้องไปฟังก่อนครับ ต้องไปฟังก่อนนะครับอืม
แต่ว่าจะไปลงรายละเอียดไม่ได้ว่าใครพูดอะไรยังไงนะครับ ไม่ไม่ถาม
ไม่ถามหรือถามแล้วไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะเผื่อถาม

สิ่งที่อยู่ในเนื้อหาเนี่ยนะคะ
มันเป็นไปตามที่ทนายตั้มรู้ทั้งหมด

จากการรวบรวมพยานหลักฐานมานะครับ
ทำให้เรารู้เลยว่ามันก็คือ
คล้ายๆกับเรื่องที่เราเคยเคยคาดการไว้อะแหละนะครับ

ของคุณครูปีชานะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา
วันที่หนึ่งพฤศจิกาไม่มีจริง
รวมทั้งวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายนด้วย
ค่ะค่ะสามสิบเอ็ดพฤศจิกายนอันนี้เข้าใจ

เดี๋ยวคำว่าไม่มีจริงอะไรนะยังไงงง
ไม่มีจริงในนี้ก็คือที่เขาพูดมาเนี่ย
นะครับมันไม่มันไม่น่าจะใช่เรื่องจริงอะแหละ
ทนายตั้มกำลังจะบอกว่าคือถ้าสมมุติคุณผู้ชมเราย้อนกลับไปเนี่ย

คือกำลังจะบอกว่าในคลิปหมายถึงอ้างจากในคลิปถูกไหม

หลักฐานที่เราหามานะครับ
ที่ก่อนหน้านี้ที่เราไปสืบข้อมูลมา
ทำให้เรารู้ได้ว่า
ไอ้วันดังกล่าวเนี่ยมันไม่ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่
จริงแปลว่าอะไรบ้าง คือเขาไม่ได้ถามคนนี้เขาไม่ได้พูดกับคนนั้นเขาไม่ได้ไปตรงนั้นเขาไม่ได้มาตรงนี้อย่างนี้เหรออะไรคือไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจริงเหรอครับก็คือ ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับ
ก็คือไม่ใช่เรื่องจริงตามที่เขาเขาพูดอะ
คือเรื่องเกิดขึ้นจริงที่ทนายตั้มคิด

อะไรบ้างอะไรอะไรเริ่มอะไม่เข้าใจอะ

อ้อมนะครับเรื่องเรื่องมันมีเอามีไม่เอายกเคสอื่นแล้วกัน
ไม่ใช่เคสนี้นะครับ มันมีเรื่องอยู่นะครับวันที่สองเนี่ยนะครับ
เริ่มจะมีการคิดว่าตัวเองเนี่ยถูก

แล้วก็เริ่มมีการปล่อยข่าวตั้งแต่วันที่สอง

แล้วก็โดยที่สามัญสำนึกเนี่ย
เริ่มคิดว่าตัวเองเป็นคนถูกตั้งแต่วันที่สอง

แม้กระทั่งคิดเนี่ยก็คิดวันที่สองเหรอ?

ตั้งแต่เขาเริ่มคิดเริ่มจะทำเรื่องนี้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตอนกลางคืนนะครับ
ที่มีใครขี่มอไซค์เข้าไปคุยกับเขา
นะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กนะครับ

ก็เริ่มเป่าอากาศว่าตัวเองของหายแล้วแหละ
นะครับในเคสอื่นไม่ใช่เรื่องหวยนะ

ค่ะนี่เรากำลังคุยอะไรกันอยู่ค่ะทนายตั้ม

ไม่อยากให้เอาตรงเดี๋ยวจะโดนฟ้องได้นะ ซึ่ง
ซึ่งที่บอกเนี่ยมันมีพยานหลักฐานในการยันถูกไหมคะ?

แล้วการที่จะบอกว่าทนายตั้มมีพยานหลักฐานในการยืนยันว่า
ทุกอย่างมันเริ่มวันที่สองพฤศจิกายนกำลังจะบอกว่า
มันจะเป็นตัวบอกในการสู้คดีได้ว่า
ไม่ได้มีลอตเตอรี่หายใช่ไหมความหมายคือแบบนี้

เออมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้น
ในวันที่ สามสิบเอ็ด เอางี้ ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ หนึ่ง
ตามที่เขาพูดเลยแม้แต่น้อยนะครับ
อันนี้เวลาสู้ในศาลใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือใช้พยานบุคคล
ของผมมีพยานบุคคลด้วยแล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วย

ไม่มีใครรับรู้ว่ามีใครจะมาเป็นให้คุณใช่ไหม
รู้แล้วนะครับว่าต้องเป็นพยานนะครับเพราะผมต้องส่งหมายไป
หมายถึงว่าคือยังไม่ได้เปิดตัวออกมาตามสื่อให้รู้รับรู้ทั่วกัน
บางส่วนมีแล้วนะครับ บางส่วนก็เลยก็ยังไม่ได้เปิดเผย อ่า อ่า
ทีนี้ค่ะที่ทนายตั้มบอกว่าคนที่ขอคลิปทั้งหมดนี้ไป
คือทางฝั่งของครูครูปีชาเนี่ยนะคะขอจากปอทมาครับ
เรื่องของการเซ็นรับ สี่พันห้าร้อย กว่าเนี่ยคือเซ็นรับว่าใช่ใช่ทั้งหมด ไหม
น่าจะเป็นการถอดมาเฉพาะคลิป สิบสี่ คลิปที่สำคัญในคดี
พอถอดมาเสร็จมีการพิมพ์ออกมาครับ พิมพ์ออกมาเสร็จแล้วก็ อืม
มีการเซ็นว่าใช่มีการพูดกันตามนี้หรือเปล่า นะครับ อืม
เนี่ยมันคือของดิบถูกไหมคะแต่พอกรองแล้วคือกรองโดยตำรวจ
ใช่ครับ กรองโดยตำรวจเสร็จแล้วมันมี สิบสี่ คลิปหลัก
ตามข่าวนะครับมีอยู่สิบสี่คลิปหลัก สิบสี่คลิปหลักที่ว่านี้อยู่ในสำนวน
ใช่ครับอยู่ในสำนวน ซึ่งสิบสี่คลิปหลักที่ว่านี้ก็อยู่ใน สี่พันห้าร้อย นี่แหละถูกไหม
ต้องอยู่เลยครับ อ่า ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆเพิ่มเติม
เช่นเช่นคำถามแบบนี้ไม่ได้หมายถึงตัดต่อเพื่อใช้ในสำนวนนะคะแต่หมายถึงว่า
ฉะนั้นสิบสี่อันนี้ถูกเซ็นแล้วว่าใช่

เขาก็จะต้องให้เซ็นแหละว่าใช่เสียงตัวเองไหม
หรือว่าได้พูดอย่างนี้หรือเปล่า

เวลาเราพูดถึงว่ามีการเซ็นรับแล้วเนี่ยนะคะ

เวลาบอกว่ามีการเซ็นรับแล้วเขาเซ็นรับ

มีการยืนยันว่าได้จากโทรศัพท์ใคร
คือมันยืนยันอะไรบ้างที่บอกว่าเซ็นรับแล้วเนี่ย
ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาถอดเทปมาเสร็จนะครับ

ถอดเทปมาเสร็จเป็นคำพูดแล้วก็ต้องมีเซ็นว่าเนี่ย
ได้เป็นเสียงตัวเองที่มีการพูดอย่างนี้จริง
นะครับคาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้
มันเป็นคนที่เซ็นรับแล้วยืนยันเสียงอีกคนที่พูดด้วยด้วยไหม?

จริงแล้วให้ตัวเขายืนยันว่าตัวเขาเป็นคน พูดประโยคนี้มันก็โอเคแล้วนะครับ
คือเป้าหมายของคลิปคือเสียงใครให้เจ้าตัวยืนยันว่า
ใช่เสียงคุณและใช่คุณพูดแบบนี้

อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาได้มีการรับรองถึงปลายสายหรือเปล่า

ทนายวรยุทธ์คุยกับเราสักครู่ค่ะ

โอ้โหเป็นยังไงคะ

อยากจะพูดอะไรก่อนที่ฉันถามไหมคะ

ถามมาเลยฮะ ค่ะทนาย
นายวรยุทธ์กับทนายสิทธานี่เคยเจอหน้ากัน

แล้วเคยเจอหน้ากันผ่านสื่อไหนที่ไหนไหมคะ?

ในศาลก็ยังไม่เคยเจอกันเลย

พอดีศาลท่านนัดล่วงหน้าไว้เป็นปีแล้วครับ

เรา เลื่อนได้ไหม โอ้โห พ่อล่วงหน้าไว้เป็นปีมาขอเลื่อนได้ไงครับ

จะทำคดีทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เองถูกไหมคะ?

ซึ่งสารท่านจำหน่ายคดีเพราะว่ารอคดีอาญา
อันนี้ถูกต้องนะคะ ค่ะแล้วก็ทนายวรยุทธ์มีไปฟ้อง ครับผม
คุณจรูนแล้วก็ทนายสิทธาด้วยถูกไหมคะ
ทางคุณครูเป็นโจทย์ฟ้องครับ

แต่หมายถึงว่าคือไปฟ้องว่าเขาฟ้องเท็จถูกไหมคะ?

คือมันซ้อนกันแบบนี้ใช่ไหมธนาวิยุทธ์ถ้า
เราพูดถึงคดีแพ่งก่อนนะคะคดีแพ่ง
คดีแพ่งเพื่อที่จะชี้ว่าลอตเตอรี่เป็นของใครแต่ทีนี้คดีแพ่งรอคดีอา
ไปฟ้องว่าครูและพยานเบิกความเท็จในคดีแพ่งถูกไหมคะ

ครูปีชาเลยให้ทนายวรยุทธ์ไปฟ้องคุณจรูนกับทนายสิทธา
ว่าฟ้องเท็จอีกชั้นหนึ่งถูกไหมคะ

ซึ่งจริงแต่จริงแล้วมาตามคำสั่งของทนายวรยุทธ์ใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้สั่งหรอกครับผมจะสั่งได้ไง
ทนายก็มีอิสระในตัวอยู่แล้วครับ

ตกลงครูตอนนี้ครูเนี่ยให้ทนายกี่ท่านในการทำคะ
คือเป็นทนายชุดคดีอาญาหรือทนายชุดคดีแพ่งที่ไปฟ้องทนายตั้มกับลุงจรูนคะ
ตอนนี้ทนายพูดเรื่องทนายนี่คือมีทนายหลายคนฮะ
พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณครูในส่วนของคดีทั้งหมดนะครับ
เอาที่ว่าใครสะดวกใครสะดวกใครมีเวลาก็รับดำเนินการไปเป็นเรื่องไปครับ
แต่ว่าในตัวหลักของผมเนี่ยก็คือในวันที่สี่มิถุนายนครับ
แล้วก็คดีในส่วนที่ทางคุณครูถูกแจ้งความในส่วนของอายการก็ดีในส่วนปปชอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ทนายวรยุทธ์คะ สี่พันห้าร้อย กว่าคลิปที่ขอจากปอทมาเนี่ยทางฝั่งครูปรีชาเป็นผู้ขอใช่ไหมคะ
ผมได้ทราบตามข่าวว่าทางทางทนายท่านที่รับคดีแพ่งท่านเป็นคนขอมาครับเพื่อจะสืบครับ
อ้าวแต่
แต่จริงแล้วหลังจากนี้คนที่ต้องใช้ก่อนต้องเป็นทนายวรยุทธ์สิคะถูกไหม
เพราะว่าสารท่านจำหน่ายคดีแพ่งแล้วแล้วที่จะมาก่อนคือสี่มิถุนายนที่ทางฝั่งครูปรีชาให้ทนายวรยุทธ์เป็น

ครับ อืมซึ่งทนายทนายที่ขอมาเดี๋ยวนะเอาใหม่ทนาย
ที่ขอ สี่พันห้าร้อย คลิปจากปอทเป็นทนายความ คดี
ส่วนแพ่งครับที่ที่ได้กันมานี่คือในส่วนของแพ่ง
ที่จะเตรียมสืบในคดีแพ่งครับ ซึ่งแปลว่าทนายวรยุทธ์
จะใช้ สี่พันห้าร้อย คลิปนี้ด้วยไหมคะ อ๋อผมยังไม่
เห็นเลยฮะยังไม่ได้ฟังเลย ไม่ใช่แต่ว่าต้องต้องใช้
ไหมคะสี่มิถุนายนเนี่ยเราต้องฟังผมต้องฟังก่อนฮะ
ซึ่งซึ่งมันต้องขออีกทีหรือว่าก็ใช้ได้
เลยตอนที่เนี่ยทนายเขาขอมาแล้วทนายทนายแพ่งเนี่ย
ท่านก็คงจะต้องดูครับผมต้องมาฟังก่อนว่ามันเป็น
อะไรฮะมันเสียงอะไรมีประโยชน์อะไรแล้วก็มันเป็น
ประเด็นสำคัญอะไรในคดีครับ ซึ่งไม่ได้แปลว่าต้อง
ขอใหม่ใช่ไหมคะก็สามารถที่จะไปขอในในศาลใน
ส่วนของสำนวนแพ่งได้เลยฮะไม่ต้องขอใหม่ฮะ
วรยุทธ์พอทราบไหมคะว่าในสำนวนตำรวจใช้คลิปเสียง
ทั้งหมดกี่คลิปในสำนวนคะ โอ้ไม่ทราบเลยครับในสำนวน
คดีผมไม่ทราบเลยฮะ แล้วมีการคุยกับครูหรือแม้
กระทั่งคุยกับทนายคดีแพ่งไหมคะว่ามันมีคลิปทั้งหมดกี่
คลิปที่ต้องใช้เพื่อจะสู้กันอย่างน้อยก็ตอนสารไต่
สวนสี่มิถุนายนนี้ อ๋อผมไม่ได้คุยเลยฮะยังไม่ได้
คุยครับ ทนายวรยุทธ์จะทิ้งคลิปเสียงทั้งหมดเลยเหรอคะ
ผมต้องฟังก่อนเนี่ย จะไล่ฟังใช่ไหม
ก่อนฮะ อ่าหมายถึงจะไล่ฟังทั้งหมด สี่พันห้าร้อย
ใช่ไหมคะ เอ๊ะจริงๆเอาจริงๆเรา อ๋อถูกต้องครับ
ทำคดีเราเรารู้ลึกอยู่แล้วไหมคะทนายว่ามัน

อ๋อไม่ทราบเลยผมยังไม่ได้ฟังเสียงเลยยัง
ไม่รู้เลยว่าเสียงคืออะไรครับทนายคลิปเสียงเนี่ย
มันสำคัญกว่าพยานบุคคลไหมคะเวลาสู้คดีกัน
ก็ไม่สำคัญหรอกฮะในส่วนของคดีอาญาก็เป็น
เรื่องของประจักษ์พยานฮะ หมายถึงพยานบุคคลใช่ไหม
ใช่ครับ สำคัญกว่าใช่ไหมคะตกลงตอนนี้เพิ่มไปกี่
คือคือลำดับมันก็ต้องว่าด้วยเรื่องของการรับฟังพยาน
ค่ะ ทนายวรยุทธ์ตกลงตอนนี้จะใช้วันที่สี่
มิถุนายนเนี่ยยังอยู่ที่ตัวเลขประมาณยี่สิบอยู่
ป่ะคะยี่สิบคนป่ะคะอ๋อที่ก็จะประมาณนั้นแหละฮะอ่าครับ
แต่ว่าในวันที่สี่คงสืบคงสืบไม่ได้ถึงยี่สิบปากแล้วครับ
เพราะว่าทนายอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็คงต้องใช้เวลาในการซักค้านด้วย

ค่ะตอนเวลาเขาไต่สวนกัน
เขาต้องไต่สวนให้จบภายในวันเดียวป่ะคะ
เปล่าก็ดูว่าในวันนั้นเนี่ย

คงไม่สืบวันเดียวนะครับเพราะว่าเวลาแต่ละ
แต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายผมยังไม่แน่ใจว่า
ที่นัดไว้เก้าโมงเนี่ยนะฮะท่านจะต่อให้ตอนบ่ายด้วยหรือเปล่า
ถ้าท่านมีคดีว่างก็อาจจะต่อบ่ายได้อะไรอย่างนี้ครับ
ทนายวรยุทธ์ดิฉันถามแบบนี้ค่ะว่า

แล้วก็ฟังจากทางฝั่งของลุงจรูนด้วยเนี่ยนะคะ

ที่มันมีน้ำหนักมากต่อสำนวนคดีอยู่
แล้วตอนนี้ก็อาจจะเพิ่มเป็นสิบกว่าก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือเหล่านี้เนี่ยทนายวรยุทธ์ต้องได้ฟังก่อน
แล้วก็ตั้งใจจะฟังก่อนที่จะไต่สวนวันที่สี่มิถุนายนไหมคะ

ซึ่งกลัวไหมว่าถ้ามันมีคลิป
ที่มันถูกรับรองโดยลายเซ็นครูแล้วว่าใช่เสียงครู
ว่าครูเป็นคนพูดบทสนทนานี้
และที่ฉันไม่ทราบว่ามีลายเซ็นใครในการรับรองอีกเนี่ยนะคะ

เพราะผมมองว่าคลิปเสียงที่ว่านี้

เอาเหรอทำไมอะคะ

แต่สมมุตินะแต่ถ้ามันมีการเซ็นรับรองโดยครูปรีชา
แล้วมันมีบทสนทนาที่บอกได้เลยว่าเงื่อนเวลาเป็นยังไง
เรื่องราวเป็นยังไงคุยกับใครเตรียมกับใครเตรียมกับใคร

คือแบบนี้นี่มันจะทำให้สู้ยากป่ะคะผมมองผมถ้า
ผมมองว่าไม่ได้สู้ยากอะไรนะฮะ

ก็อย่างที่ทางคุณจอมขวัญใช่ไหมครับ

ที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ยจะไม่มีครับ

หมายความว่าพฤติการแห่งคดีมันจะไม่เป็นแบบนั้นฮะ
หมายถึงเราจะไม่ได้สาวไปว่าครูคุยกับใคร
ไม่ใช่คือสิ่งที่คุณจอมขวัญพูดเมื่อกี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะฮะ

แปลว่าอะไรคะ

เอาประเด็นตรงไหนดีกว่าดิฉันพูดหลายอย่างดิฉันพูดบานเลยค่ะ

ที่พูดถึงวิธีการอย่างนั้นอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ ว่ามันจะเชื่อมโยงอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่ามันไม่มีหรอกพฤติการแห่งคดีมันไม่ได้เป็นอย่าง
นั้น คุณจอมขวัญเข้าใจพฤติการแห่งคดี
ไหมฮะ ไม่เข้าใจค่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ ค่ะ อะไรคะ แห่งคดีฮะ คำว่าเหตุพฤติการแห่งคดีอะคุณจอมขวัญเข้า
ใจไหมฮะ ไม่เข้าใจสิบอกหน่อยค่ะ อ่าเหตุพฤติการแห่งคดีที่ผมจะต้องนำสืบในวันที่สี่เนี่ย
คือผมต้องนำสืบให้ครบถ้วนตามฟ้อง
ที่ตามที่ผมกล่าวหาตามที่คุณครูได้มีคำฟ้องแล้วก็กล่าวหา
ทางอีกฝ่ายไปนะครับนะครับ

ซึ่งพฤติการแห่งคดีตามฟ้องนั้นเนี่ยนะครับมันมัน
สิ่งที่กำลังพูดกันอยู่เนี่ยมันไม่มีผลอะไรเลย

เพราะว่าตอนไต่สวนทนายวรยุทธ์จะไม่ใช้คลิปถูกไหมคะ?
ก็ผมก็ยังปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องฟังก่อนไงฮะ
ทนายวรยุทธ์สมมุติตอนดิฉันไม่เคยเข้าไปฟังนะคะ

เขาก็ต้องเอาคลิปตัวนี้มาสอบมันสักค้านอยู่แล้ว

พฤติการแห่งคดีมันจะไม่ไปถึงขนาดนั้น

แต่ถ้าทนายสิทธาเขาใช้มันก็ถึงสิคะ

อ้าวเดี๋ยวแล้วตกลงมันจะถึงหรือมันจะไม่ถึงล่ะ

แต่ว่าผมเนี่ยจะใช้หรือไม่ผมต้องฟังก่อนนะฮะ

คือหมายความว่าที่พฤติการแห่งคดี
จะไม่ไปถึงคือทางฝั่งทนายวรยุทธ์ใช่ไหม
เอาเป็นว่าคลิปที่ว่านี้เนี่ยโจทย์เป็นคนขอมาเอง

ก็ผมก็เชื่อว่าในส่วนของคดีแพ่งเนี่ย
ที่เขาขอมาก็คงจะขอมาเพื่อพิสูจน์

มันก็จะเป็นข้อเท็จจริงในส่วนที่เขาต้องการพิสูจน์ในส่วนนั้น

นะครับแต่ว่าในส่วนของคดีอาญาที่ผมจะนำสืบเนี่ย

ก็แล้วแต่เขา ก็ได้ครับก็เป็นสิทธิ์ครับ

ทนายวรยุทธ์พยานปากไหนคลิปเสียงไหนก็
ซักค้านได้เลยครับ
ตอนนี้ประจักษ์พยานที่ทนายวรยุทธ์เตรียมไว้
ทุกคนยังยืนยันว่าจะไปขึ้นศาลเป็นพยานให้

ไม่มีใครกลัวไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับ

ทนายวรยุทธ์นอกเหนือจากประจักษ์พยาน

ก็อันนี้ต้องขอปิดไว้ก่อนครับเพราะว่า
เดี๋ยวมันมีปัญหาเพราะว่าประเด็นคือตอนนี้มันจะขึ้นศาลกันแล้วนะครับ

ห่างกันไปนานแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไม่ทันค่ะ

ผมก็อยากจะไปครับแต่พอดีผมติด

แต่มาบ้างเนอะนะคะอยากจะทราบบ้าง

ตกลงคลิปนี้มันมีน้ำหนักหรือมันไม่มีน้ำหนักกันแน่
เราเอาแค่วันที่สี่มิถุนายนก่อนนะคะคุณผู้ชม
ยังไม่ต้องพูดถึงเข้าไปสู้กันจริงนะคะ

ทนายสิทธาจะใช้คลิปล้วนเลยไหม
กับอีกฝั่งที่มีประจักษ์พยานสักครู่ค่ะ
เอาสี่มิถุนายนก่อนค่ะทนายสิทธายังไงคะ
ก็รอสืบอะครับผมก็ต้องเตรียมข้อมูล
แต่ทีนี้มันก็ต้องหนักกว่าเดิมหน่อยนะครับ
เพราะว่าไอ้แค่ถอดคลิปที่ไปออกราย

มาเนี่ยคัดมานะครับร้อยกว่าคลิปเนี่ย

นะครับ แล้วก็มาใหม่อีก สี่พัน คลิป

มาช่วยกันถอดทิปคลิปคลิปหน่อย
เดี๋ยวลักษณะที่ทนายวรยุทธ์พูดมาสักครู่นี้
คือหมายความว่าคือต่างฝ่ายต่างใช้วิธีการ

ผมแปลความหมายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายเลย
ที่เมื่อกี้ทนายวรยุทธ์เนี่ยนะพูดมาทั้งหมดนะครับ
ประมาณว่าคลิปนี้เดี๋ยวเอามาฟังก่อน
ถ้ามีประโยชน์ก็จะดึงเฉพาะคลิปที่มีประโยชน์เนี่ย
เอาไปใช้ในคดี ไม่เอามาทั้งหมดหรอก อ่า
ซึ่งโดยน้ำหนักแล้วในมุมของคุณในฐานะทนายเนี่ยนะคะ
ใช้คำว่าประจักษ์พยานนะ
ไม่ใช่พยานชั้นสองชั้นศูนย์จุดห้าชั้นหนึ่งจุดห้านะ
ประจักษ์พยานกับคลิปเสียง
ต้องพูดถึงว่าประจักษ์พยานกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ดีกว่าไหมคุณมั่นใจอะไรคุณมั่นใจอะไร

ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนหรือทนายยุคเก่านะครับ
ก็จะมองว่าประจักษ์พยานมีคุณค่าเชิงพิสูจน์มากกว่า
ก็จะต้องมองอันที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
อันไหนที่มันไม่สามารถที่จะพลิกไปพลิกมาได้

อะอย่างนั้นได้ แต่ก็ต้องมีการพิสูจน์นะครับว่า

เกิดการตัดต่อขึ้นมาเนี่ยจะไม่น่าเชื่อถือทั้งหมดเลย
แต่สุดท้ายมันไม่สามารถแยกได้ระหว่าง
พยานบุคคลกับพยานวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะ

คือมันไม่สามารถที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะใช้แบบใดแบบหนึ่งเพื่อจะ
ไม่ได้ครับของผมมันก็ผสมผสานนะครับว่ามีบุคคลนะครับ
แล้วก็มีทางวิทยาศาสตร์ เอาให้มัน อ่า
เหมือนที่อาจารย์ปรเมฆบอกครับให้มันกลมกลืนกัน
คือคำว่ากลมกลืนไม่ใช่ในอาจารย์ปรเมฆ

วันที่สี่มิถุนายนเนี่ยทางฝั่งเขาที่ไปฟ้องเพื่อจะฟ้องลุงจรูนเองถูกไหมคะ

ในขณะที่สารนัดคุณวันที่ สิบเอ็ด
คือวันที่สี่เนี่ยมันชี้ชะตาวันที่สิบเอ็ดด้วยไหม?
ไม่เกี่ยวกันยังไงก็เกิดวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนอยู่ดี
ก็ต้องเกิดนะครับมันคนละประเด็นกันไม่เกี่ยวกันนะครับ
อันที่เราไปเราไปดำเนินคดีเขาเนี่ยในเรื่องข้อหาเบิกความเท็จในคดี แพ่งนะครับ อ่า อ่าสี่
ถุนายนจะปล่อยของกันเยอะขนาดไหนคะ?
สี่มิถุนาแล้วผมว่าเขาปล่อยหมดเกือบหมดอะ
ต้องเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขากลัวศาลบอกไม่มีมูลนะครับ

คุณรู้ได้ไงว่าเขามีอะไรในมือ ก็เดี๋ยวก็

การที่ศาลเนี่ยคดีเนี่ยมันเป็นโจทย์ฟ้องเองนะครับ

ถ้าเกิดว่ามีมูลเขาถึงจะรับฟ้อง
การที่จะรับฟ้องเนี่ยจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ
แค่มีมูลไม่ต้องพิสูจน์หรอกว่าทำผิดหรือไม่ทำผิด
แต่ว่าคดีนี้นะครับเอาให้มีมูลแล้วกันนะครับ

ก็ไม่รู้เขาทำที่ดีที่สุดนะครับนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วการไต่สวนมูลฟ้องไม่ใช่เรื่องยาก
หลายสิ่งไหมที่คุณจะใช้ในการไต่สวนมูลฟ้องวันที่สี่

ที่จะชี้ได้ว่าเรื่องต่างเกิดขึ้น
วันที่สองพฤศจิกายนไม่ใช่สามสิบเอ็ดตุลาและหนึ่งพฤศจิกายนใช้วันนั้นไหม

แต่ว่าผมไม่สามารถที่เอานำพยานหลักฐานเนี่ยไปไปสืบได้
ไม่มีพยานบุคคลของผมแน่นอนนะครับ
ได้แต่เอาหลักฐานอะไรต่างไปซักค้านเขาเท่านั้นเองนะครับ
เรายังพูดถึงไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะปล่อย
คงไม่ปล่อยครับนะครับอยากให้ปล่อยเรื่องอะไร
ไม่ต้องปล่อยมาปล่อยส่วนตัวได้ ไม่ต้องปล่อยสาธารณะนะคะ

แหมพ่อคุณเดี๋ยวลองมาซื้อเวลาไทยรัฐทีวีดูนะคะ

หมดเวลาของทนาย ทนาย
หมดเวลาของดิฉันนะคะอีกสักครู่คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่ค่ะ
ทุ่มสิบสองนาทีสักครู่สวัสดีค่ะ